เมื่อวานนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงด้วยตัวเอง ครับ
บอกคุณไม่ต้องจดไม่ต้องอะไรคุณฟังจากปากผม

ปรากฏว่าหลังจากได้ฟังคำตอบที่ชัดเจนที่สุดจากปากนายกไปแล้วเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าที่จังหวัดขอนแก่นนี่
แบ่งเป็นสองฝั่งทันทีเลยนะ คุณ ฝั่งหนึ่งสนับสนุน อีกฝั่งหนึ่งคัดค้าน เออมันเกิดอะไรกันขึ้น ยัง ไงฮะ โอเค อ้าว
ทีมข่าวเราลองไปสำรวจความคิดเห็นพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดโคกศรี
ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะคะโอ้โหทุกคนนะคุณ
เขาไม่ได้คุยกันนะวันนี้ผักแพงหมูแพงไหม
คุยกันเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท หลายคนบอกดีใจมากเลยอะ
ขอบคุณนายกจริงจะเอาเงินไปเป็นต้นทุนนะ
ซื้อสินค้ามาขายจะไปซื้อปุ๋ยซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว
เตรียมทำนาปรัง แต่ก็ไม่มั่นใจนะว่าจะไปใช้ได้หรือเปล่า
ค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงอะไรต่างอย่างนี้เหรอ ฮะ อืม เออ มันเข้าเกณฑ์เข้าข่ายไหม
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าแหม แจกเงินทีทำไมเงื่อนไขเยอะจังเลยอะ
เงื่อนไขการใช้จ่ายนี่เยอะแยะไปหมดเอาจริง
อยากได้มาจ่ายค่าเทิมลูกหลานอะค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจ่ายหนี้อะ
เพราะอันเนี้ยมันคือภาระหนักอึ้งในชีวิตเลยอะแหละแต่ถ้าไอ้นั่นก็ไม่ได้
ไอ้นี่ก็ไม่ได้เงื่อนไขเยอะขนาดนี้ เอางี้ไหมล่ะ
ไม่ต้องแจกหรอกเอา ไปพัฒนาด้านอื่นเถอะ อืม
เราทำงานมาเนี่ยมันค่าเทอมก็ไม่พอ
เราก็อยากได้เงินมาเราก็จะไปทำเสียค่าเทอมให้ลูก
แต่ไม่ให้เสียตรงนี้ต้องคิดว่าไม่สมควรเนอะ
เอาไปรักษาประเทศเอาไปบำรุงประเทศ
บำรุงรัฐบาลอะไรก็อะไรอย่างนี้ดีกว่าเนอะ
ข้อแม่เยอะก็เก็บไว้ดีกว่าเนอะว่างั้น
ก็ไม่ต้องกะเกณฑ์อะไรมากเราก็ต้องเอาไปใช้หนี้
เรามีหนี้อะ มันเยอะอะ ถ้าได้มาเราก็ต้องเอาไปใช้หนี้
ถ้าเงื่อนไขเยอะแยะขนาดนี้ไม่ต้องแจกหรอก เก็บไปใช้เองเถอะ
รู้สึกดีใจมากค่ะที่จะได้จริงๆเพราะว่าเราจะได้เอาไป
ช่วยครอบครัวได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ครอบครัวได้ทุกคนด้วย
จะเอาเงินไปซื้อพวกปุ๋ยข้าวปลูกซื้อของมาลงทุนขายของค่ะ
อย่างนี้เลย นี่ค่ะเสียงสะท้อนจากสองมุมมองนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาบอกด้วยว่าจริงแล้วเงินหนึ่งหมื่นกับเด็กอายุสิบหกสิบเจ็ดอะ
มันเยอะไปไหมอะสิบหกสิบเจ็ดก็อยู่ประมาณสักมห้าใช่ไหม
มห้ามหกประมาณนี้เขาจะต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงน่าจะเริ่มตั้งแต่สิบแปดไหมส่วนคนที่มีเงินฝากเก็บออมไว้แล้วไม่มีโอกาสได้รับเงินเนี่ย
เขาก็เสียดายเหมือนกันนะก็เก็บหอมรอมที่ไว้ใช้จ่ายยามเท่ายามแก่
เพราะก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะดีวันดีพรุ่งอะก็รัฐบาลไม่ได้สอนให้คนรู้จักอดออมหรอกหรอ
ก็เนี่ยเก็บออมมาทั้งชีวิตไงกลายเป็นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ซะอย่างนั้นล่ะ
บางคนก็บอกว่าอยากใช้เงินโครงการนี้มากเหมือนกันนะ
อยากจะได้เหมือนกันแต่อีกใจก็กังวลมากเลย
สถานะการเงินการคลังของประเทศถ้าออกมาใช้จ่ายเยอะขนาดนี้
แล้วในอนาคตมันจะเป็นยังไงอะคือเอาจริงนะ
อยากให้รัฐบาลเอาเงินบริหารประเทศไปบริหารให้เศรษฐกิจในภาพรวมดีขึ้นก่อนดีไหม
แต่บางคนบอกว่าก็นี่ไงวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมให้มันดีขึ้น
การใช้จ่ายจะได้คึกคักจะได้มีการหมุนเวียนของเม็ดเงินในพื้นที่ในประเทศ
แล้วเศรษฐกิจมันก็จะได้กระเตื้องขึ้น

อีกหนึ่งประเด็นที่คนกำลังพูดถึงแล้วก็ถกเถียงกันก็คือ
ที่มาของเงินในการเดินหน้าโครงการนี้นะฮะ ค่ะ